ไปที่ป่าชายเลนแต่ปรากฏว่าหายตัว
ไม่กลับบ้านแล้วมันข้ามคืนแล้วอะ
นี่รอจนสายพ่อยังไม่มาต้องออกไปตามหา
แล้วตอนไปตามหาเจอพ่อสภาพนี้ค่ะ

ผมมาน้ำมันเทอะขึ้นตอนนี้ตีหนึ่งอะ ตอนเมื่อคืนมันเอ้ยตีหนึ่งเดี๋ยวน้ำมันเทอะขึ้นอะมันเทอะลงแห้งเลย ครับผม อ๋อเลยกลับไม่ได้ครับ คุณลุงคนนี้นี่แหละค่ะที่เล่าเป็นฉาก

รอดปลอดภัยยังเล่าเรื่องราวได้ค่ะ
คือกู้ภัยเขาได้รับแจ้งตอนแรกไงว่ามีคนหาย
อยู่ตรงนี้มันเป็นป่าชายเลนเชื่อมต่อคลองนะ
คลองท่าเรือพื้นที่ตำบลวังกระแจที่จังหวัดตราด
ก็ระดมกำลังออกไปตามหาค่ะ
เพราะว่าคนที่แจ้งเนี่ยคือนายวุฒิชัย

ลูกชายบอกว่าพ่อพ่อชื่อวัชรเกียรติ
ออกไปหาปลานั่งเรือออกไปแล้วก็หายไปตั้งแต่เย็นวันจันทร์แล้ว
ปกตินะพ่อจะมาบ้านตอนตีสี่จะกลับเข้ามาตีสี่
แต่นี่ผมรอรอรอจนสายแล้ว
ทำไมพ่อยังไม่กลับมาแล้วติดต่อพ่อไม่ได้ด้วย
โทรหาก็ไม่ได้พ่อไม่รับสาย
ห่วงพ่อกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยกู้ภัยเขาก็ออกไปตามหา
ไปพร้อมกับชาวบ้านนี่แหละสองชั่วโมงกว่าคุณผู้ชม
เจอเรือของลุงวัชรเกียรติติดโขดหินอยู่ตรงป่าชายเลน
แล้วคุณลุงเองนั่งอยู่ในเรือค่ะ
นี่จังหวะตอนที่ไปเจอเลยนะครับ

น้ำมันลงจังหวะช่วงนั้นน่ะ

จะลากจะผลักจะดึงจะดันยังไงมันก็ไม่ไป

พอมาถึงฝั่งแล้วปั๊บอะไหน

ลุงบอกว่าอ๋อก็ตอนที่ลุงออกเรือมา

แล้วรอเวลาจนถึงตีหนึ่งลุงก็จอดเรือใช่ไหม
ลงไปในน้ำไปไล่ตีปลากระบอกที่วางอวนเอาไว้

ลุงทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอเวลาอย่างเดียวเลย

จ้วงข้าวใหญ่เลยค่ะจ้วงเข้ากล่องใหญ่เลย
เพราะว่าข้ามวันข้ามคืนลุงแกก็ได้กินน้ำสองขวด
ที่เอาติดตัวไปแค่นั้นเอง
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยตอนบ่ายกู้ภัย
เจอพอดีมาช่วยเหลือพาลุงกลับเข้าฝั่ง
ตอนนี้ตัวลุงมาแล้วเดี๋ยวต่อไปเรือลุงต้องมาด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวรอน้ำขึ้นก่อนถึงจะไปกู้เรือ